สนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำ
ตาลตราจินเจดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา

ก็ให้ระดมไพร่พลจากทุกทิศทุกทาง

เอาประชาชนมาร่วมกันต่อต้านการสลาย

สรุปแล้วจะมาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวเราเข้าไปจะมีใครมาขอขมาไหม
ร้อนเร็วๆจะกลับ

แล้วเบียร์พลตำรวจ

เดินออกมาขอเข้ามาเท่านั้นแหละ

พุทธอิสระพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
คุ้มแล้วพวงมาลัยพวงนี้กับครึ่งวันที่เสียไป

พี่น้องชาวนาไปโชว์ตัวเอามือให้ตำรวจดูหน่อยดีไหม
พระไปจองโรงแรมให้ชาวนาไปสัมมนาหน่อยเดียว
โอ้โหออกประกาศยี่สิบสี่ชั่วโมง
Nah. ประตูหน่อย ประตูตำรวจ

ที่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
นาทีนี้เรื่องของอดีตพระพุทธอิสระเป็นเรื่องที่พูดถึงแล้วก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะคะ
ทั้งเรื่องของข้อหานักเรื่องของการถูกบุกจับที่สาวกเอง
รวมไปถึงเรื่องเบื้องหลังที่ผ่านมาด้วย
พุทธอิสระเหรอไม่ใช่นายสุวิทย์ทองประเสริฐเหรอ
เป็นอดีตไปแล้วตอนนี้เป็นนายสุวิทย์แล้วค่ะ
วันนี้คือนายสุวิทย์ครับ ทุกทุกคนมีจุดเริ่มต้น
แต่นายสุวิทย์มีจุดจบที่ไม่ค่อยสวยนะ

คุณนิวเพราะว่าเมื่อวานศาลไม่ได้ให้ประกันตัว
ประกันเมื่อวานนี้ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกก็ต้องแบ่ง ระหว่างความเป็นสถาบัน

เพราะนายสุวิทย์นี่กระทำการตามตัว
เอาการเมืองกับศาสนาเข้ามาปะปนกัน
ฝรั่งเขาบอกว่าเวลาทานข้าวกันจะไม่คุยกันสองเรื่อง

แต่นายสุวิทย์นี่ไม่อย่างนั้นครับ
เป็นพระที่ออกไปประท้วง
ออกไปยุ่งเกี่ยวกับการการเมืองให้ความคิดเห็น

ทำตัวเหมือนกับเป็นพระการเมือง

แทนที่จะเอานำคำเทศคำสั่งสอนพระธรรมของพระพุทธเจ้า

เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองตลอดนะ
ถามว่าข้อหาบางคนยังไม่เข้าใจ
ผมก็จะทวนข้อหาของนายสูวิทย์ให้ฟัง
คือนายสุวิทย์เนี่ยหรือพุทธอิสระอดีตเนี่ยนะ
เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย
ที่เขาเรียกว่าพระสุวิทย์พระสุวิทย์นะ

สนุนให้มีการปล้นครับ
เราต้องเข้าใจว่าในอดีตเนี่ย
เมื่อเวลาปีห้าเจ็ดเนี่ย
นายสุวิทย์พระสุวิทย์

เป็นแก่นำกปบสเดิม
ก็ไม่ได้ว่าให้เขาไปเป็นหรอก
อยู่เขาก็ตั้งเต็นต์ปิดตรงแจ้งวัฒนะ

ในใกล้ใต้ศูนย์ราชการ
ซึ่งนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งที่มี

หรือใครมีบ้านพักแถบนั้น

เพราะว่าไปไหนผ่านไปไม่ได้เลย

กาดเขานักเลงเขาแข็งแรงมาก

กลวยแตะไม่ได้แผงแตะไม่ได้

มีกาดคุ้มกันดูแลแน่นหนา

ตรงที่เรียกว่าถนนแจ้งวนะ

ประท้วงที่กระทรวงพาณิชย์
ก็โดยปกติแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสันติบาลเนี่ยเขาก็ต้องส่งคนเข้าไปเดินดู

มีระบงระเบิดมีการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งช่วงนั้นเหตุการณ์ค่อนข้างจะรุนแรง
ตำรวจสันติบาลเขาก็แฝงตัวเข้าไปสามคน
นอกเครื่องแบบ นอกเครื่องแบบล่ะครับแฝงตัวเข้าไปก็
เป็นทีนี้ปรากฏว่า กาดของนายสุวิทย์พระสุวิทย์นี่ดูโอ้นี่มันเป็นตำรวจนี่ นะก็จับตัวมาแล้วเอาโทรศัพท์ ค่ะ
มาดูนะฮะโทรศัพท์ มา ดูดูซิ ทำอะไรนะฮะ ค้น ทุกอย่างเลย
ก็ชื่อตำรวจเนี่ยนะ
ตำรวจทั้งสามนายก็คือ

ดาบตำรวจวัชรพงศ์
ร้อยตำรวจตรีสงวน
ผู้กล่าวหาก็คือทั้งสามเนี่ยนะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลประจำ

ดำเนินคดีโครงการจำนำข้าว
ทั้งสามเนี่ยตำรวจสันติบาลก็เดินไปกับชาวนาด้วย
ขณะนั้นพระสุวิทย์ก็ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ซึ่งปรากฏว่ายื่นเสร็จแล้วเดินทางกลับเนี่ยปรากฏว่า กาดเนี่ย กาด นี่เข้า มาขอดูโทรศัพท์ โดนเรียกเลย ดักตัวเลยค่ะ
ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบก็ทำร้ายทันที
จับมัดมือไพ่หลังใช้ผ้าปิดตาและลุมทำร้าย
ปรากฏว่าตำรวจคนที่สามเนี่ยวิ่งหนีไปได้

จับมาสองคนก็เอาโทรศัพท์มือถือนาฬิกาสร้อยคอพร้อมพระนะ
เอาไปข้างเวทีกปปศถนนแจ้งวัฒนะ
บังคับขืนใจให้ตอบคำถามบอกรหัสปลดล็อกหน้าจอ
ทำร้ายร่างกายด้วยการเตะต่อยใบหน้าศีรษะลำตัว

ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ย

ก็มาติดต่อ สองนายเนี่ยติดต่อมาเอง
ติดต่อมาบอกว่าช่วยปล่อยตัวหน่อยเถอะ

ก็สารวัตรสืบเขาประสานตัวมาขอตัวรับกลับ

ก็ได้หันไปบอกกับตำรวจว่าปล่อยให้กลับ
แล้วก็บังคับให้สาบาน
สาบานว่าอะไรสาบานว่าจะไม่เอาเรื่อง
บอกตำรวจสองนายนั้นมาให้เอาเรื่องกับกลุ่มที่ชุมนุมกันอยู่ ใช่ครับ
สาบานว่าไม่เอาเรื่องเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าเย็นเช็ดหน้าเช็ดตาใช้แป้งมาทา

แล้วก็นั่งกับพื้นคุณคิดดูแล้วกันให้ตำรวจนั่งกับพื้นเหมือนกับเป็นนักโทษ
นะฮะนั่งกับพื้นเสร็จแล้วก็ไปพบกับ
นายสุวิทย์หรือพระสุวิทย์หรือ
อดีตพระ พุทธอิสระ เนี่ย พุทธอิสระ นั่งนะฮะ
ตำรวจสองคนก็นั่งกับพื้นนะครับเสร็จแล้วก็โดนกาดนะฮะ
สักถามนะฮะซึ่งจริงเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับ
กาดเนี่ยที่โดนคดีตรงนี้ไปสองคนกับนายสุวิทย์

จริงมีสิบคน ยังมีอีกเจ็ดคน อืม ขบวนการ
ตำรวจเขายังตามอยู่เนื่องจากปิดหน้าปิดตา
ยังตามหาอยู่ซึ่งผลของการไปเนี่ยทำร้ายเนี่ยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับนะฮะ
มีบาดแผลฉีกขาดริมฝีปากใบหน้ากลางอกมีแผลฟกช้ำเยื่อแก้วหูฉีกขาดทั้งสองข้าง
กระดูกซี่โครงขวาด้านหลังหักตับฉีดขาด
ใช้เวลารักษาหกสัปดาห์
คนที่สองตำรวจคนที่สองนะบาดเจ็บแผลถลอกนะแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งโหนกแก้มซ้ายคางซ้ายฟันซ้ายล่างบิน
ฟักฟกช้ำกลางอกต้นแขนขวา
การกระทำของผู้ต้องหาเนี่ยทั้งหมดเป็นตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ อยู่ใน ในหน้าที่
คืออยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่แต่มาถูกกลุ่มผู้ชุมนุมทำร้ายอย่างนี้
ซึ่งก็อยู่ภายใต้การดูแลของนายสวิทย์นี่แหละ
ทีนี้ร่วมกันปล้น สนับสนุนให้มี การปล้น สนับสนุนให้มีการปล้นเนี่ย อ่า นี่คือข้อหาหนึ่งค่ะ
ข้อหามันก็คือการป้นกับชิงทรัพย์มากกว่าสามหรือสามคนขึ้นไป
ก็คือทำมากกว่า ก็คือมาตราสามสี่
ผู้ใดชิงทรัพย์โดยกระทำความผิดด้วยกันสามคนขึ้นไป
มีความผิดฐานปล้นทรัพย์จำคุกตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ปี
ทีนี้อิสระเนี่ยนายสุวิทย์เนี่ยพระสุวิทย์โดนไปอีก
โดนอะไรสนับสนุนสนับสนุนให้ปล้นทรัพย
ก็คือพ่วงมาตรา แปดสิบหก ก็คือสนับสนุนกระทำการโดยความช่วยเหลือให้ความสะดวกนะ
ระวังโทษสองในสามคือโดนโดนสองในสามเขาลงสิบห้าปีก็ต้องโดนสิบปี
นอกจากนั้นแล้วโดนอ้างยี่ซ่องโจรอีกนะฮะ
อ้างยี่ซ่องโจรนะคบสมคบกันเกินกว่าห้าคนคือมัน
อีกเจ็ดคนนะที่เขาจับอยู่ทีนี้ถามว่าเมื่อไปที่เรือนจำเนี่ยนะฮะศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
ข้อหานักซะอย่างนี้นี่ยังไม่จบ อันนี้แค่ข้อหาเดียว
ยังมีปลอมอีกนะฮะ ยังมีปลอมอีกเดี๋ยวผมจะเล่า ให้ฟังเสร็จแล้วทำไม ยังมีอีกหนึ่ง ข้อหา ค่ะ

แล้วไปอยู่เรือนจำพิเศษเนี่ยอยู่ยังไง ค่ะ อีกหลายเรื่องตีแสกหน้ากันสักครู่เดียวกลับมาชมค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดยรถยนต์
นิสสันนาวาร่าใหม่ เฉาก๊วยชนิดหวานในตัวตราตลาดไทย คุณนิวผมจะไปอย่างเร็วข้อหา เนี่ยเมื่อกี้พูดกันแล้วสนับสนุนให้ปล้น เมื่อมีปล้นก็ตามมาด้วยอ้างยี่ซ่องโจรทีนี้ไอ้ปลอมเนี่ยนะหนักครับ ค่ะ
มนะเป็นคดีปลอมพระปรมาภิไธยก็คือนายวิชัยเนี่ยได้เข้าร้องทุกข์นะบอกว่ามีการนำอักษรพระปรมาภิไธยพปลและอักษรพระนามาภิไธย
ก่อมาประดิษฐานหลังองค์พระเครื่อง
คือนายสุวิทย์เนี่ยทำพระนะฮะ
พระก็โดยปกติก็จะทำให้ขลัง
ก็ไปใส่ย่อตัวย่อพปลและสกไว้ด้านหลังรุ่นหนึ่ง
ปัตตะพีที่เขาสร้างแล้วใช้เลือดตัวเองมาผสมเป็นมวลสารด้วย

แล้วก็ไปทำเหมือนกับตัวเองได้รับพระบรมราชานุญาต

เขาไปจับไปจับมาเมื่อไปสอบสวน
และส่งตัวฝากขังที่ศาลศาลไม่ให้ประกันตัวก็เข้ามาตราสามสิบ
มาตราสามสิบระบุไว้เมื่อ
ต้องจำคุกกักขังขังพระพิสุตามคำพิพากษาคือสารไม่ให้ประกัน
ต้องเข้าเรือนจำก็ให้พระพิสุนั้นสละสมณเพศเสีย
ต้องศึกจะเข้าเรือนจำทั้งที่ห่มเหลืองไม่ได้ กับห้า

แต่วันนี้ผมจะพูดของกรณีนายสุวิทย
ทีนี้คนสงสัยว่าโอ้วันนี้มีการบุกจับนะ

คือคุณเข้าใจไหมที่อเมริกานี่ไม่เคาะประตูหรอกครับ

คุณมีหมายจับแล้วคุณจะไปเคาะประตูเรื่องอะไรล่ะครับ
มีอำนาจในมือแล้ว ถูกต้องฮะอย่าดัดจริตนะครับ
ทีนี้ก็มีคนดัดจริตล่ะครับสอบถามมานะฮะ
การสอบถามมาก็บอกว่าเป็นผู้ดำเนินเก่า
ชื่อดังโพสต์ข้อความคลิปจู่โจมจับหลวงปู่
จะมีอะไรสอบถามพลตำรวจตรีมัยตีฉิมเจิดผู้บังคับการกองปราบ
ค่ะ โดยตีเป็นข้อข้อดังนี้
ผมเอาเลยนะเรื่องบุกจับเนี่ย
เขาบอกสองมาตรฐานไหม เอาข้อหนึ่งเลย หลายคนสนใจว่าอู้ทำกันอย่างนี้
นะผมจะตอบเป็นข้อข้อข้อหนึ่งภายใต้การปฏิบัติการนี้เนี่ย
ทำไมจับกลุ่มสองมาตรฐานชุดที่ไปวัดสะเกตวัดสามพญาวัดสัมพันธวงศ์

นี่คุณพูดเป็นเล่นไปเหรอพระพรมสิทธินี่ไปเดินขบวนกับเขาหรือเปล่า
พระพรมเมธีมีกาดซ้ายขวาพกเอวตุงหรือเปล่า
พระพรมดีหลกวัดสามพญาไปทำแบบนั้นหรือเปล่าคุณนิว

ไปร่วมผสมโรงแก่นำกปปศในอดีต
มีกาดซ้ายกาดขวาทำร้ายร่างกาย

ตำรวจสองคนโดนกระทืบปางตาย
เหมือนความผิดต่างกันความ รุนแรง ต่างกันอย่าง นี้ไหมคะ คุณนิว คุณนิวเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ทำอย่างนี้เหรอเจ้า อาวาสวัดสามพระยาเจ้าอาวาสวัดสะเกษทำแบบนี้หรือ เปล่า เพราะฉะนั้นก็เห็นอยู่แล้ว ค่ะ อันนี้น่าจะเห็นความชัดเจน

กันข้อสองเขาบอกว่า
ไม่ได้อยากเห็นภาพการจู่โจมดุดันหยาบถอย
กับหลวงปู่นะฮะยังไงก็ตามเขายังเป็นพระอยู่

คนตามหมายจับเนี่ยขอโทษนะช่วยลุกขึ้นมาหน่อยนะลุกหรือยัง
ตำรวจเนี่ยเขาเป็นบกของกองปราบบกห้านะครับ
เข้าไปเนี่ยก็ตามมาตรการปฏิบัติการที่เขาหัดเรียนมา
ถูกไหมนี่ผมยังบอกว่านี่ใจดีมากนะ

ทุกอย่างทำตามขั้นตอนมีการอ่าน เขาบอกอะไรครับ
หมอบหมอบถูกไหมฮะยังไม่ได้ด่าอะไรเลยนี่

คืออาจจะหมายถึงน้ำเสียงกระโชคฮก
คนที่เขาเลื่อมใสเขาก็เลยมองว่า รุนแรงใช่ไหมคะ เอ้าก็นี่ สิครับ ผมบอกว่าตำรวจ นี่ครับ จะบอกว่าหมอบนะคะหมอบ
แปลว่าตำรวจได้ทำตามหน้าที่และบทบาทที่ควรจะเป็น
ถูกต้องครับเขาต้องทำตามขั้นตอนครับ
ข้อที่สามเขาสงสัยอีกครับเขาบอกดูจากคลิป
ไม่มีลูกศิษย์หลวงปู่มาขัดขวางแม้แต่คนเดียว
หมาวัดยังไม่มีสักตัวทำไมต้องกระเฮียนกระหือลืออยากปะทะ
ถามจริงมีข่าวแจ้งว่าหลวงปู่ซุกซ่อนอาวุธอะไรอย่างนั้นหรือ
คุณนิวซูรู้ไหมว่าไปเขาไปกันช่วงเช้า
เหตุที่เข้าไปช่วงเช้าก็เพราะกรณีนี้แหละครับ
คุณเห็นไหมว่ากาดแต่ละคนนะฮะแล้วเดี๋ยวคุณดูลีลาแล้วกัน
หลวงปู่ก็ลีลาเดี๋ยวล้างหน้าเดี๋ยวช้าคือจะรอลูกศิษย์มา
ก็ไปเช้าก็เพราะว่าด้วยเหตุนี้แหละครับ
เขารู้ว่าเดี๋ยวจะมีการประทะจะมีลูกศิษย์ลูกหามาล้อม
ยุ่งเขาต้องรีบจบรีบเอาตัวไป
ซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่กองปราบทำถูกต้องแล้ว

ข้อที่สี่เขาบอกว่าหลวงปู่โดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
ทำร้ายตำรวจสันติบาลเหตุเกิดเมื่อสิบกุมภาห้าเจ็ดผ่านไปสี่ปี
ทำไมถึงขอสารออกหมายจับ
อันนี้สิครับผมถึงบอกว่า
คุณเห็นรัศมีของของพระสุวิทย์ไหม
เดี๋ยวเข้าไปนู่นเดี๋ยวไปประท้วงนี่

เวลาไปทีก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ

แล้วผมถามว่าอย่างนี้สอนอทุ่งสองห้องเจ้าของพื้นที่
เขาก็ลีลีรอรอนี่ถ้าไม่ใช่กองปราบทำนะครับไม่มีจบหรอกครับ
เพราะว่ากองปราบเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายอย่างที่บอก

เขาพูด hammer นะคือคือ ค้อนนั่นแหละ อะยังเป็นป ระเด็นอะ ค่ะ

คุณเห็นเห็นฝรั่งที่เขาบุกเข้าไปไหมเขาไป
เขาไม่มาถามมาเคาะประตูนะครับ

ไปเลยครับเพราะว่าจะไม่ให้ตั้งตัว
นี่ผมยังสงสัยเลยว่าจะไปจับแล้วจะไปเคาะทำไม

เรื่องบุกจับนี่เรื่องเคาะนี่ผมไม่เห็นด้วย

โดยปกติก็ต้องทำให้คนเขาไม่รู้ตัว
เวลา จะบุกจับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้น อยู่แล้ว ค่ะ ถ้าเขารู้ตัว เนี่ยเอา อย่างนี้สมมุติแล้วกันนะ

อ่ามันก็จะเกิดการ ใช่ค่ะ ถูกไหมครับ นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นไม่เคาะฮะ
แต่ที่นี่บอกอุตส่าห์เคาะนะครับ
เอาล่ะครับข้อหกเขาบอกว่าถามนอกเรื่องคอมมันโดถูกฝึกให้ตะโกน
ทุกคนหรือเปล่าทำไมต้องแย่งตะกอนหมอบหมอบหมอบ
นี่คุณสติดีหรือ เปล่าเนี่ยคุณจะไม่ให้เขาตะโกนเนี่ยเขาให้พูดยังไง ยังยังยังมีเรื่อง
ขอโทษนะคะหมอบหน่อยหมอบหน่อยครับหมอบหน่อยครับ
เขาก็ต้องออกเสียงเข้มแข็งถูกไหมครับ
ตำรวจเข้าไปจับตามหมายจับเมื่อมีหมายจับแล้วเนี่ย
ก็เป็นผู้ต้องสงสัยเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการ
แต่ถามว่าคุณรู้ไหมที่เมืองนอกเมืองนอกเขาทำยังไง
เขาก็บอกให้ครับทำไมฝรั่งเขาก็ตะคอกเลยให้หมอบนะครับชูมือขึ้น
ไม่มีใครหรอกครับที่พูดจาภัยเลาะในระยะเวลานั้น
การเป็นตำรวจไม่ทหารในการสั่งการต้องเข้มแข็งนะครับ
อันนี้ผมยิ่งอ่านนะคือผมอยากจะทราบว่าความรู้สึกเนี่ย
ทำไมต้องไปแบ่งแยกฮะความรู้สึกในการที่คุณไม่ไปดูเหรอ
ตำรวจที่เขาถูกทำร้ายลูกเมียเขารู้สึกยังไง
ที่เขาถูกกระทืบปางตายเนี่ยตัดขาดฉีกขาดอะไรพวกนี้

คือผมอยากรู้ว่าคุณสนใจกับการบุกจับแค่นี้เองซึ่งเสียงดัง

สรุปแล้วเนี่ยแต่ไอ้ที่เขาโดนทำร้ายร่างกายหรือการปลอมแปลง

พระประมาพิไทยเนี่ยคุณไม่สนใจเหรอครับ

เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะด้วยว่าเรื่องความผิด

คุณพูดถูกเลยคุณพูดถูกเลยครับ

คลิปนี้ถ่ายโดยเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้ไปถ่ายที่สามวัดนั้นไหมคือวัดที่เขาจะพูดคือวัดสาม
สามพญาวัดสัมพันธวงศ์ วัดสะเกด แล้วก็
ผมบอกจริงนะครับสามวัดนั้นมีผู้สื่อข่าวไปด้วยนะครับ
แต่วัดนี้เขาไม่อยากให้ไปเพราะวัดนี้คุณรู้อยู่แล้วว่ามีข่าว
ว่าเขาเป็นอดีตแก่นำเขามีกาดคุ้มกันเขามีมวลชน
ทางตำรวจเขาก็ปฏิบัติให้รวดเร็ว
ถ่ายไว้หมดนะครับข้อที่แปดทำไมต้องจู่โจม
นะฮะในวันเดียวกันทำให้ภาพดูแกรน

การมาจับเนี่ยมาจับวันนี้เลยมาอย่างยิ่งใหญ่เลย
รู้ไหมว่า นายสุวิทย์เนี่ยพุทธอิสระเนี่ยเขามีสายลูกศิษย์เป็นตำรวจ

วันที่สิบเก้าเนี่ยที่ผ่านมาก็ยังเช็คอยู่แต่ว่าไม่มีหมายจับ
หมายจับมาออกวันที่ยี่สิบสามตอนเย็นวันที่ยี่สิบสี่ตอนเช้าเขาไปจับ
นั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมเขาไม่รู้ตัว
และการจับเนี่ยก็เป็นการจับที่กองปราบจับแบบไม่รู้ตัว
เพราะต้องทำแบบนั้นถ้าไม่ทำแบบนั้นจะยุ่ง

เยอะแยะแน่นอนเพราะว่าขนาด มาจับ ปิดวงปิดวัด

เรือนจำแล้วก็ยังมีมวลชนมาให้กำลังใจ
นี้ไปเรือนจำพิเศษเนี่ยผมก็แนะนำในฐานะที่ผมเป็นสิทธิ์เก่าเป็นรุ่นพี่

ต้องเอาหนังสือผมไปอ่านเดี๋ยวผม จะฝากเอา ไปให้ เตรียมคุกค่ะ
เหลี่ยมคุกต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วรอให้ได้
ทีนี้พออยู่ในคุกเขาก็เป็นกังวลนะอธิบดีกรมราชธรรมผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพเขาก็กังวลเพราะว่าเข้าไปก็บอกแล้วไง
เรื่องการเมืองศาสนาเนี่ยเข้าไปในนั้นเนี่ยโจทย์เก่าเยอะ

เจอใครก็ต้องเจอเยอะแยะหมดแล้วครับจตุพรก็เจอเพราะยังอยู่ในนั้นอยู่
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ยุ่งเขาสละแล้วจตุพรเขาพูด
เขาบอกเขาจะมาช่วยเหลือเขาเลยแยกแดน
เขาไม่อยากให้อยู่แดนเดียวกันคืออยู่คนละห้องก็จริง
แต่เวลาที่ออกมาจากห้องเนี่ยมันก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ย
เขาต้องกันให้ไปอยู่แดนอื่นซึ่งผมให้ข่าวว่าเขาไปอยู่แดนสี่แล้ว
ไม่ให้ไปเจอกับใครเพราะว่าเดี๋ยวเจอ
ไอ้คนในนั้นเนี่ยคุณเข้าใจไหมก็มีพวกที่อยากดังแหละ
เจอหน้ามา ก็อาจจะซัดให้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวฮะถ้า เข้าใจ ค่ะค่ะ

นายสุวิทย์นี่ต้องแน่นอนครับย่องอุทธรณ์เขาเรียกว่าย่องอุทธรณ์
คือย่องไปประกันตัวแต่ตอนนี้รู้เขาเรียกว่ารู้ทาง
รู้ทางว่าช่วงนี้ยังแรงอยู่วันสองวันนี้เพิ่งเข้ามา

ถ้าเจ็ดวันสิบวันแล้วค่อยไปขออุทธรณ์เพื่อประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ต่อไป

แต่ว่าหมดเวลาค่ะคุณผู้ชมคงได้ตีแสกหน้ากันต่ออย่างแน่นอน
และมาติดตามกันได้ใหม่เวลาเดิมห้าโมงเย็นนะคะ
รายการต่อไปติดตามเรื่องรอบขอบสนาม

พวกเราทั้งหมดลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ